คุณผู้ชมเกิดขึ้นกับรถกระบะคันหนึ่งบรรทุกน้ำตาลมาเต็มรถเลยนะคะ
แล้วก็ขับผ่านจุดที่เป็นจุดตัดทางรถไฟ แน่นอนคุณผู้ชมรถที่บรรทุกมาหนักแบบเนี้ย อืม
ล้อรถมันก็ไปขัดติดกับรางโอ้คุณผู้ชมไปไหนไม่ได้อะ
คือกลับก็ไม่ได้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ลักษณะมันเหมือนไปตกตรงร่องที่เป็นถนนของ
สุดขอบถนนเส้นทางนั้นเออมันสุดขอบถนนแล้วมันไปไม่ได้
พอมันตกลงไปปุ๊บน้ำหนักมันหนักไง ใช่เนี่ยเจ้าของรถก็เลยลงมานะคะ
พยายามที่จะเข็นพยายามที่จะดันพยายามที่จะผลักให้มันไปครับ
ยื้อยุดฉุดกระชากยังไงมันก็ไม่ไปอะคุณผู้ชมและมันไม่ได้หยุดแค่นี้
นาทีระทึกคือรถไฟกำลังมาจริงจริงเนี่ยคุณผู้ชมค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมเจ้าของก็พยายามพยายามเนี่ย
มีคนมาช่วยด้วย ใช่ช่วยกันเข็นดันทุกอย่างเลยเนี่ย ครับ ไม่นานไม่นาน
ก็มีสัญญาณรถไฟดังมีเครื่องกั้นมาเอาแล้วคุณผู้ชมภาพแบบนี้คือรถไฟมาแน่ๆใช่ไหม
ชาวบ้านเอายังไงล่ะทีนี้มันไม่ไปอะพยายามแล้วอะ
เข็นก็ไม่ไปถีบแล้วโอ้กระทุ้งแล้วก็ไม่ไปจริง
ก็คงจะต้องเอาตัวรอดแล้วแหละ นาทีนี้สักพักหนึ่งคุณผู้ชมเห็นท่าไม่ดีทุกคนแยก ย้ายค่ะ ค่ะ เอาวิ่ง วิ่งวิ่ง
ตัวใครตัวมันล่ะครับ แล้วรถไฟก็มาอย่างนี้เลยคุณผู้ชม โอ้โห ไม่อยากจะคิด
ไม่อยากจะคิดจริงจริงคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณจุดตัดทางรถไฟ
งิ้วรายหมู่สี่ตำบลงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ครับ
เมื่อตำรวจสพนครชัยศรีไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบรถกระบะโตโยต้ารีโวสีบรอนซ์
ทะเบียนหนึ่งทพรเรือหนึ่งห้าสามแปดกทมสภาพตัวรถเนี่ยนะคะ
กระบะที่มีคอกเหล็กเนี่ยหลุดออกมาจากตัวรถเลยพังเสียหายมีน้ำตาลปี๊บนะคะ
น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยกระจัดกระจายทั่วไปหมดเลยครับแล้วก็คนขับนายพิทักษ์ทัพสุขอายุห้าสิบห้าปี
ยืนรอให้การกับตำรวจด้วยความตกใจค่ะโอ้เป็นใครใครก็ตกใจนะคุณผู้ชมเจอแบบเนี้ย
ส่วนขบวนรถไฟที่เห็นนั้นนะคะเป็นขบวนที่สามห้าหนึ่งธนบุรีราชบุรี
ได้รับความเสียหายเล็กน้อยก็เลยเดินทางไปส่งผู้โดยสารต่อ
สอบถามคนขับรถกระบะเขาบอกว่าขับรถบรรทุกน้ำตาลปี๊บมาจากอำเภอดำเนินสะดวก
จะไปส่งที่บางใหญ่ค่ะพอมาถึงเส้นทางจุดตัดทางรถไฟเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ย
ล้อหลังของรถยนต์ไปตกขอบถนนตรงรางรถไฟพอดี ใช่มันมันลึกนั่นน่ะ
จริงเนี่ยค่ะมันพร่องอะเนอะมันก็ไปต่อไม่ได้รถมันหนักด้วยไงคะ
ทีนี้พอรถมันหนักมันก็เลยทำให้ไปต่อไม่ได้
ชาวบ้านมาช่วยแล้วขนพละกำลังมากี่คนก็ช่วยไม่ได้
หลายสิบคนนั้นน่ะ มันเหมือนสิบคนอะ
บอกว่าอาจจะเป็นคราวเคราะห์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะ
แต่ก็อย่างว่าคุณผู้ชมยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
จากนี้ตำรวจก็ประสานรถยกมายกซากรถกระบะออกจากจุดเกิดเหตุ

แล้วก็รอทางการรถไฟมาสำรวจความเสียหายทั้งหมด
แล้วเดี๋ยวจะสรุปดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่ง ครับ

ก็คงจะต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายภาคส่วน
ทั้งการรถไฟก็ตามประชาชนก็ตามนะคะ

ถือว่าโชคดีนะยังไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บใดๆนะคะ